ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะภายหลังจากมีการส่งสายลับล่อซื้อยาบ้าจากแม่ค้าขายยาบ้าก่อนที่จะมีการไล่ล่าจับกลุ่มแบบระทึกจนกระทั่งกล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้ค่ะ
สุดท้ายไม่รอดนะคะสามารถจับกุมได้คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะนี่เป็นคลิปกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.บึงสามพันค่ะขณะที่มีการไล่ล่าจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นแม่ค้ายาบ้าขณะขับรถหลบหนีการจับกุมภายหลังจากที่มีการล่อซื้อยาบ้าก็ควบคุมตัวพร้อมของกลางนะคะเป็นยาบ้าแล้วก็เงินสดที่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาของเมื่อวานบนถนนทางหลวงสายสองเจ็ดห้าบึงสามพันนครสวรรค์นะคะในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะภายหลังจากเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบก่อนหน้านี้สืบในทางลับนะคะทราบว่ามีการลักลอบขายยาบ้าให้กับชาวบ้านจึงมีการวางแผนซื้อยาบ้าจำนวนสามร้อยห้าสิบแปดเม็ดจากตัวผู้ต้องหาก็คือนางสาวธนชพรบุตรดีวัยสามสิบเก้าปีเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นเสมียนโรงงานโม่
ขับรถหลบหนีแต่ท้ายที่สุดก็ไม่รอดนะคะเจ้าหน้าที่จำจับกุมตัวได้ทีนี้ระยะทางที่มีการไล่ล่าไปราวหนึ่งกิโลเมตรนะคะก็เจรจานะคะพูดคุยกันตรวจค้นของกลางอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
เขาให้การรับสารภาพว่าระหว่างที่มีการหลบหนีเนี่ย
จริงแล้วมีของกลางมากกว่านี้ด้วยนะคะ
แต่เขาโยนของกลางซึ่งเป็นยาบ้าประมาณสักแปดร้อยกว่าเม็ด
แล้วก็เงินสด สี่พันห้าร้อย บาทที่ซึ่งเป็นเงินที่ใช้ในการล่อซื้อทิ้งข้างทาง
เจ้าหน้าที่ก็โอ้โหไม่ละความพยายามนะคะก็พาไปชี้จุดในจุดที่มีการโยนของกลางทิ้ง
จนกระทั่งตรวจยึดได้ทั้งหมด
ทีนี้เจ้าตัวเนี่ยคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ก็ให้การรับสารภาพด้วยว่ายาบ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นของตัวเองจริง
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ผู้ค้ายาเป็นผู้หญิงซะด้วยนะ